ประเด็นคือเจ๊ก็ไม่ได้ใส่บราอะไรด้วยไง ไม่ใส่บราด้วยไงคะ

เขาเอาแปะเอาไว้ เออเออนั่นแหละเอาย้อนดูคลิปนี้หน่อยครับ
ของนางสาวสุพนิมิตรลิ่มภัยบูลหรือว่าคุณนุ่นอายุ ยี่สิบห้า ปี
เจ้าของร้านอาหมวยเฉาก๊วยนมสดครับริมถนนสู้ศึกในเทศบาลเมืองประจวบคิริขันธ์
เธอใส่เอี๊ยมหรือว่าผ้ากันเปื้อนเนี่ยแหละครับแล้วก็มีลูกค้าที่ยืนรออยู่ข้างร้านเนี่ย
ถ่ายคลิปตอนที่มาซื้อของที่ร้านของเธอซึ่งภาพมันก็ดูล่อแหลม
จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันโป๊ะเกินไปไหมอะนะฮะ
เธอก็ได้ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดประจวบคีริขันธ์ไปแล้วนะครับ
ว่าเธอเนี่ยมีซิลิโคนมาแปะแบบที่น้องปุ้ยว่านะฮะปิดไว้ข้างในแหละ
คือถ้ามองด้านหน้าไม่โป๊แน่นอนเธอบอกแบบนั้น
แล้วเธอก็บอกอีกว่าปกติเธอเป็นคนจะชอบแต่งตัวคอสเพลย์
สร้างสีสันดึงดูดลูกค้าอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วก็จะแต่งตัวเซ็กซี่เนี่ยจะแต่งเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เพื่อเรียกลูกค้า
คือจริงแล้วก่อนที่จะแต่งชุดเอี๊ยมนะเธอก็แต่งชุดไทย
เป็นนางวันทองตามกระแสละครมาก่อน ก็มีเซ็กซี่เบาๆเนี่ยฮะอ่าเนี่ยฮะ
แล้วก็ไม่ได้โป๊แต่อย่างใดแต่ชุดอื่นเธอก็ยอมรับว่า
เธอเป็นคนนำแฟชั่นนะฮะ
ล่าสุดครับจากคลิปชุดเอี๊ยมที่ฮือฮากันในโลกออนไลน์นะฮะ
ทำให้ตำรวจสพเมืองประจวบคิริขัน
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
ไปตรวจสอบที่ร้านอาหมวยเฉาก๊วยนมสดครับ
ความเข้าใจกันแหละแล้วก็ขอความร่วมมือโดยการทำบันทึกข้อตกลงกับนางสาวสุพนิมิตรว่าจะไม่แต่งกายล่อแหลมลักษณะนี้อีก
หากเจออีกมีการแชร์อีกนะครับ
ถ้าแต่งกายล่อแหลมเนี่ยลงโลกออนไลน์เนี่ย